คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะตำรวจล้มฟุบอยู่โอ้ตรงหน้าเสาธงเลยอะ
แล้วสุดท้ายตำรวจนายนี้เสียชีวิตนะคะ
ดูสิภาพนี้อยู่ตรงเสาทงเลยกำลังลดทงลงจากเสาเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตรงกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังค่ะ
และตำรวจนายนี้คือร้อยตำรวจโทถนอมชัยพักดี
รองสารวัตรสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนะคะ
นี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งเข้าไปกู้ชีพปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะคุณผู้ชม
อันนี้คือตอนที่รถกู้ชีพมาปั๊มหัวใจกันตรงหน้าเสาทงแบบนี้
แล้วจากการสอบสวนก็ทราบนะคะว่าช่วงประมาณสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
ร้อยตำรวจโทถนอมก็ปฏิบัติหน้าที่เข้าเวรประจำป้อมหน้าตามปกติ
แล้วพอห้าโมงเย็นเนี่ยเพื่อนตำรวจเดินมา
มาเจอว่าอ้าวร้อยตำรวจโทถนอมเนี่ยนอนแน่นิ่งแล้ว
ทงชาติลดลงมาจากเสาแต่ยังไม่ได้ผูกดีนะคะ
ก็คิดว่าร้อยตำรวจโทธนอมน่าจะเดินมาลดทงชาติลงตามปกติ
ของตำรวจเวรประจำป้อม แล้วคงจะล้มฟุบลงไม่มีใครเห็นนะคะ เออ ครับ นั่นสิฮะ
ญาติบอกนะว่าร้อยตำรวจโทถนอมเป็นโรคมีโรคประจำตัวมีความดัน
ช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็รักษาต่อเนื่อง
แล้ววันสองวันนี้ทางร้อยตำรวจโทถนอมก็บ่นกับครอบครัวนะ
ว่าแน่นหน้าอกไปหาหมอมาแล้วด้วย
กลับมาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก็คิดว่าน่าจะเกิดจากโรคประจำตัวญาติเองไม่ได้ติดใจนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็มอบร่างให้ญาตินำไปประกอบพิธีตามศาสนา
ส่วนผู้บังคับบัญชาก็จะเยียวยาเรื่องสวัสดิการต่อไปนะคะ
เพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ด้วย